เรื่องของสัตว์เข้าบ้านหรือสัตว์เข้ามาในที่ของเรานี่มันก็อันตรายนะคะ
ชาวบ้านที่จังหวัดเลยถึงขั้นรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เลย
ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่มีงูเข้าบ้านคอย
ไปดูกันเลยค่ะนี่โอ้โหมุงกันหลายต่อหลายคนเลยแหละ
ทางต้องมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแน่ไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชม
ดึกดื่นแบบนี้ไม่หลับไม่นอนเข้ามาช่วยกันจับงูนี่แหละค่ะ

คุณพี่สุริยาชาพักดีชาวบ้านห้วยโตกอำเภอเมืองจังหวัดเลย
เขาขอความช่วยเหลือมาบอกว่าโอ้ยเฮลมีซอยคอยแน่
พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ย
บุกเข้ามาถึงที่บ้าน ชาวบ้านเขาก็รีบเลยรีบมากันมาช่วยกันใหญ่เลยค่ะ ครับ
ใสใสอยู่ใสล่ะตัวนั้นเถอะ

อยู่นู่นยุพลยุพลต้นมะยม

อยู่บนต้นมะยมนู้นครับรีบเอาไฟฉายมาส่องปรากฏว่า
เฮ้เจอแล้วงูจงอางยาวสามเมตรค่ะ
มันน่ากลัวแล้วก็อันตรายนะมันตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนมันมืดแล้วมันไปอยู่บนต้นมะยมได้ยังไงอะ

ไม่แน่ใจเห็นมันน่าจะออกมาหาตัวอะไรสักตัว
แต่ดูสิตัวมันใหญ่ขนาดนี้จงอางยาวสามเมตรอะ
งานนี้นะคะทางสมาคมร่วมใจกู้ภัยเมืองเลย
เข้ามาช่วยด้วยค่ะคุณผู้ชมใช้เวลาในการจับเนี่ย
ประมาณยี่สิบนาทีก็จับแขกที่ไม่ได้รับเชิญรายนี้ไปได้
โอ้ยโล่งอกโล่งใจแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
คือคาดว่านะช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์
ก็เลยทำให้งูเนี่ยมันออกมาจากป่า
แล้วมันก็มาหาคู่อะเออมันจะมาหาคู่

แล้วก็ไปฟีดบนต้นมะยมเหรอ สูงเชียงแหม
แต่มันก็ถูกจับได้ซะก่อนนะคะสุดท้ายก็จับมันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ที่ที่มันควรจะอยู่ต่อไปเอาไปหาคู่ในป่าก็แล้วกันเนี่ย
มาหาบนต้นมะยมเลยแอบนัดสาวล่ะสิไม่ว่า
แหม ร้ายจริงเหมือนใครคะ
ไม่รู้มันร้ายเหมือนใคร ผ่านไป
แต่ผมพาไปที่นี่ดีกว่าน้องใบตอง
คุณบอกว่าของคุณที่จังหวัดเลยเมื่อสักครู่เนี่ย
งูจงอางคุณสองเมตร สามเมตรเหรอ สามเมตรนะ อืมสามเมตร เออสามเมตร ใช่
ผมเกทับเลยของ ผมนี่สี่เมตรเฮ้ย
เอาใหญ่มาข่มเหรอ เออทั้งใหญ่ทั้งยาว
อยู่ที่ภาคใต้เดี๋ยวพาไปดูฮะ
นี่ใหญ่โตโมโหลานจริงเดี๋ยวจะได้ดูว่าตัวมันใหญ่ขนาดไหน
ไปที่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่แปด ตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหราจังหวัดพัท
เขาได้รับแจ้งไงจากเจ้าของบ้านนะ
งูจงอางมันหิวเหรอมันเข้ามาในบ้านแล้วไปที่ครัว
มุ่งหน้าเข้าสู่ในครัว อ่ามันเปิดแก๊สเป็นไหมอะ
สงสัยมันจะรกอะแหละก็เลยเข้าไปตรงนั้น แต่ก็ไม่รอดหรอกครับเพราะว่ายังไงซะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขามาจับ
นี่ได้เรียบร้อย

ที่ผมบอกไปตามนั้นเลย

เมตรแล้วหนักเกือบแปดกิโลกรัม

สิ่งหนึ่งนะเวลาภาคใต้เวลาเขาจับได้เขาทำไงป่ะ
ก็จะต้องมารูปนี้เป็นความเชื่อ
บอกว่างูเนี่ยที่ตัวใหญ่อย่างนี้

มารูปมาคำมันหน่อยเผื่อจะให้โชคให้ลาบ
เขาเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่เจ้าทาง

เอาล่ะแต่ยังไงซะมาแล้วให้โชคให้ลาบหรือเปล่าไม่รู้
แต่ให้คนที่อยู่ที่บ้าน
ให้รีบโทรหาเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ให้มาจับแบบนี้ก่อนเลยนะครับ
เพราะงูมีพิษร้ายแรง
ใช่ถ้าเจอแล้วไม่ได้วิ่งไปรูปเลยนะ

ยังไงซะให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาจับก่อน

งูก็ออกมาเยอะเพราะว่าเป็นฤดูผสมพันธ์ของมัน

ว่าจะเป็นงูจงอางงูเหลือมงูอะไร